สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจับตามองเลยทีเดียว
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นในรอบสี่สิบปีครับในช่วงยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เป็นวันที่แผ่นดินไหวนั้นคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่ช่วงแผ่นดินไหวหลักนะครับ
หลังจากก่อนหน้านั้นมีการสั่นสะเทือนต่อเนื่องเป็นระยะ
และหลังจากวันที่ยี่สิบแผ่นดินไหวยังคงไหวต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งแน่นอนครับปัจจัยสภาพอากาศก็มีผลด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสียหาย
ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาด้วยเนี่ยนะครับก็จะซ้ำเติมความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับจากการตรวจสอบในระยะนี้ครับในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือฝนอาจจะน้อยหน่อย
แต่ก็จะมีบางจุดบางพื้นที่ในประเทศไทยครับที่ยังคงต้องระวังสถานการณ์ฝน
และที่สำคัญเรื่องของอุณหภูมิความร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับ
จะสังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นว่ากลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวในเมืองไทยของเราหายไปเกือบหมดเลยนะฮะ
ซึ่งการหายไปครั้งนี้ก็ทำให้แสงแดดนั้นสามารถที่จะส่งตรงมาถึงเมืองไทยของเราได้เต็มๆครับ
ประกอบกับลมที่มาจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวครับมีอากาศร้อนอบอ้าว
แล้วก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดการก่อตัวของฝน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ระวังกันหน่อย
ส่วนนี้ครับอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานยังคงร้อนระอุนะครับ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบหก

ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ารายภาคในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ภาคเหนือพบว่าตอนเช้าอากาศยังคงเย็น
มีความร้อนในตอนกลางวันต่ำสุด สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่างกัน ยี่สิบ องศาเซลเซียตเลยทีเดียว
ส่วนอีสานมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน

มีลมแรงในบางพื้นที่นะครับต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
มีลมแรงสูงสุดไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาครับ
ภาคตะวันออกฝนโอกาสเกิดอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร

ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน

ส่วนฝั่งอันดามันฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ

อุณหภูมินั้นร้อนหน่อยนะครับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในช่วงบ่าย
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังความร้อนที่จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ